ไม่เต็นท์หรือว่าไม่หมูนะ มันบ่ใช่ไม่เต็งละไม่เออ ไม่อาคารเลยนะไม่บ้าน
ร้านจอล็อกเอ่อมดนินดาวแน่นอนนะ แถวม่อนนินดาวนั่นน่ะ
เขาเป็นประกันรถ สาม สี่ สี่สี่สามสาม ไม่ใช่ไหนแล้วนะ กลับมา ลูกคนไม่ได้เหรอ การโอนได้ ผ่านอยู่ในกระเป๋า
ถ่ายรูป
เดี๋ยวโฆษณาเข้าผมแป๊บ
ไฟฟ้า ไฟมัน
หมดแล้วเขาตัดแล้ว
แต่ปกติมันมันจะอยู่นี่นะเมื่อก่อนเนาะ ไม่ดื่มไหน อย่าลงเลยค่ะอย่าลงเลยถุงมือแบบได้ใส่ มันมันไม่ถูก
อย่าดมเป็นมือแบบนั้นไอ้ตาย
ความร้อนทั้งแถบเลย ก็ตรงนู้นด้วย เออใช่ เพราะว่าเมื่อเช้านึกว่ามีสองคันไงคะ
อยู่คันหน้านี่เลยคันหน้ารถไฟไอ้ รถตู้ที่ อ๋อตายหมดเลยเนาะ มารู้ตอนไหนเนี่ย

เฮีย

อันนี้เปของลูกเหรอคะ เปของลูกน้อยเนาะ